เย้ สวัสดี

สวัสดีนะครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

แต่ปกติมีสามนี่ฮะ จ้า

แต่วันนี้ขยับเวลาขึ้นมาเจอกันเร็วนิดนึง

อยู่กันสามสิบนาทีถึงบ่ายสามนะจ๊ะ
อยากจะคุยกันก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยกันได้

อ้าวบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ละกันว่า
ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีหลากหลายเรื่องราว
ที่เป็นไวรัลที่เป็นกระแสถูกพูดถึงมากมาย
หนึ่งในนั้นก็คือแพนเค้ก

ใช่ไม่ใช่แพนเค้กเขมมะนิดแน่นอน

แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้โอ้โหโด่งดังมาก

จะเป็นหน้าตาแบบไหนไปดูกัน
สกิดยิ้มกับติ๊กตอก

คุณผู้ชมดูดีดูอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือแพนเค้กลายไทย

เหมือนภาพจิตรกรรมฝาผนังเลยทีเดียว

ที่เราสามารถทานได้จริงนะ

ร้านนี้ก็เลยเป็นที่พูดถึงมากค่ะคุณจูด้ง

อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินค่ะ

มีคนเข้ามาซื้อมาต่อแถว
ต่อแถวทำแพนเค้กกันยาวเหยียดเลยค่ะ
ก็มียอดชมมากถึงสี่ล้านหกแสนครั้ง

เนี่ยภาพนี้ที่เห็นอยู่คุณ
เชื่อไหมว่าใช้เวลาวาดถึงสิบสามชั่วโมงค่ะ

กลายเป็นงานศิลปะที่ล้ำค่า

ก็คือคุณสิงโตและคุณรินค่ะ
คุณสิงโตกับคุณรินก็กำลังง่วน

เป็นการ์ตูนน่ารักที่รายละเอียดไม่ซับซ้อน

เป็นแบบทั่วไปที่เราพบเห็นเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมงานไปถึงบอกเห็นคิวยาวมากเลยโอ้โห
แต่อยากอยากจะคุยกับคุณสิงโต
ก็เลยอดทนรอแล้วไม่ใช่รออย่างเดียวเนี่ย
ให้คุณสิงโตทำแพนเค้กที่เป็นลักษณะโลโก้ของคู่กัดสะบัดข่าวด้วย

คุณสิงโตก็พยายามเก็บรายละเอียดทำออกมาสวยสดงดงาม
คุณสิงโตจะว่ายังไงแล้วเรื่องราวที่มากว่า

เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ มีลูกค้ามาสั่ง
เริ่มตั้งแต่คำพูดตัวการ์ตูนเริ่มจากจากที่ง่ายๆครับแล้วก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มมีงานลายไทยเข้ามา งานลายไทยชิ้นแรกๆเนี่ยจะเป็นหนุมานครับ
แต่ก็ไม่คิดว่ากระแสตอบรับคนที่เขาดูมันจะเยอะมากครับ
ก็เลยเริ่มวาด ลายไทยขึ้นเรื่อย

มีทั้งกวนอูทั้งเฮ่งเจียอะไรอย่างนี้ก็มีครับ

แล้วก็ยังมีพวกตัวพุทธ
เริ่มขายเนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งครับ
ถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วแต่ และ
แล้วแพนเค้กคู่กัดสะบัดข่าวก็ออกมาแบบนี้ค่ะ

โอ้ย นี่ให้ดูใกล้ๆนี่เป็น ไงคุณผู้ชม สวยงามนี่
เหมือนแม้กับโลโก้ข้างล่างมุมจอ

เหมือนมาก สีสันนี่ใช่เลยคุณชิสา นะ เนาะ
รายละเอียดนี่ถูกต้องเลยมีสีขาวด้วยเห็นไหม
นะแล้วเหมือนเป๊ะยังไง

ใช่ หอมเนยจริงคุณผู้ชม หอมมาก

อยากจะได้เครื่องดื่มร้อนมาทานคู่กัน

ถามทีมงานที่ไปไปถ่ายทำนะใช้เวลานานไหม
ชิ้นนี้ที่เขาใส่ใจรายละเอียดสี่สิบนาทีนะคะ
โอ้โห ก็ต้องบอกมันเป็นงานศิลปะไง

ไม่ว่าเราจะเป็นผู้รับหรือเป็นผู้ซื้อเอง
ลองนึกภาพดูว่าถ้าหากว่าเป็นภาพครอบครัวเรา
ภาพลูกภาพคนที่เรารักหรือภาพงานศิลปะที่เราชื่นชอบ
ลองไปให้คุณสิงโตคุณรินวาดดูดีไหมนะคะ

ลักษณะตัวละครหรือเป็นเทพเจ้ามากมายเนี่ยเป็นนางเอกภาพยนตร์นางเอกหนังจีนก็มาเต็ม
เครื่องประดับรายละเอียดต่างออกมาแล้วสวยมากเลยอะนะคะ
คือปกติเราจะเห็นเนอะเป็นแพนเค้กแฟนซีแบบนี้ในรูปแบบของการ์ตูนหลายอย่างมาแล้ว
ใช่นะอาจจะคุ้นตาแต่งานนี่เป็นงานลักษณะวรรณกรรมเป็นลายไทยเออเห็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับฝีมือเขาจริง
บอกเลยว่าถ้าใครนะอยากจะไปอุดหนุน ไปได้นะจ๊ะที่นี่เลยค่ะ
ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เขตประเวศกรุงเทพมหานครหรือจะเข้าไปติดตามผลงานได้ใน เฟซบุ๊ก
ใช่ครับแหมผลงานดีๆแบบนี้ต้องจัดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับแหมหอมมาก
อยากจะกินแต่กินไม่ลง ขอไปใส่กรอบได้ไหม
เออได้ค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกระวังมดหล่อนแล้วกันนะคะ
เออใช่ แต่งานนี้เขาปั๊มหัวใจสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กมากแต่จะรอดไหมไปดูครับ
ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อยเออเร็วเออ ไปไปไปไป
ตื่นแล้วตื่นแล้วไปไป
โลกมันโหดร้าย ไป

โอ้โหคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเขาทำสำเร็จนะฮะ
ดูฮะเขาปั๊มหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นจังหวะด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหคุณผู้ชม
แต่บอกอย่างนี้ฮะน้องจิ้งจกตัวนี้ฮะเขาตกถังน้ำแข็งฮะเราก็เลยคือน่าจะน็อกนะฮะ
แต่สุดท้ายน้องรอดครับต้องปรบมือให้คนคนนี้เลย
เจ้าของคลิปครับคุณผู้ชมครับไม่ทราบว่าเป็นสัตวแพทย์หรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยน้องเดินได้แล้ว เริ่มมี สติแล้วก็ไปแล้วครับ โอ้โห ยังไงอะ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โ ฮ
เป็นไปได้เหรอคะเนี่ย ใช่ฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
แล้วเราก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาสามารถทำได้สำเร็จนะฮะ
หรือมันเป็นจังหวะหรือเปล่า
คือพอจิ้งจกมันตกถังถังน้ำแข็งจนมันเย็นใช่ไหมมันช็อกไป
สักพักหนึ่งพอมันขึ้นมาในอุณหภูมิปกติไง

อาจจะเป็น ไปได้ แล้วเราก็ไปสะกิดมันเหมือนอารมณ์เหมือนคุณโดนโดนเนี่ย
โดนจี้อะ เออเห็นไหม พอจี้ปุ๊บแล้วไง เอออย่างนั้น เอ อ
คุณก็เลยบอกไปได้ จิ้งจกก็เหมือนกัน เออ
ใช่ถูกไหมอืมอ่ะก็เป็นแปลกก็วากกันไปนะ
แต่คราวนี้อยากจะให้คุณผู้ชมนะไปดูไอเดีย
นวัตกรรมและการพลิกแพลงการถูพื้นแบบใหม่ของเด็กเขา
พูดเลยว่าฉลาดจริงนะคะลูก
ติดตามกันในช่วงสบัดข่าวเด็ก

ว
วัตกรรมใหม่ ถูไปด้วยใช่ไหม ราดน้ำไปด้วย
นี่เป็นยังไงคะนวัตกรรมชิ้นใหม่ของเด็กๆ

บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงนะคะ
เรียกว่าสะอาดเอี่ยมลื่นปลื๊ดลื่นปลื๊ดกันเลยทีเดียว
วิธีการก็ไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไร
อุปกรณ์ก็หาได้ตามท้องถิ่นแล้วก็ในบ้านทุกบ้าน

ถังน้ำที่เป็นลักษณะเหมือนแกนลอน
ปากเล็ก วางเอาไว้ข้างหน้า
แล้วก็เอาไม้ม็อบหรือว่าไม้ถูพื้นดันไปเลยจ้า

เหมือนกับการถูพื้นไปด้วยล้างพื้นไปด้วยในคราวเดียวกัน
โอ้โหฉลาดล้ำจริงลูก

เด็กก็ร่วมด้วยช่วยกันในการทำความสะอาด
พื้นโรงเรียนพื้นโรงอาหารเพื่อความเรียบร้อยปลอดภัยค่ะ

น่าจะยังได้อยู่ นะคะ ดีเลยค่ะ ได้นะ เออฉลาดมากเดี๋ยวผมเอาไปทำตาม

ไม่รู้ว่าคนสอนว่ายน้ำผิดหรือผู้เรียนผิด

ไม่ บ้า ไม่สิ เอามือว่ายน้ำ
นี่ฮะโอ้โห สรุปว่าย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
น้องผู้เรียนว่ายน้ำกับคุณครูฮะ

อธิบายให้น้องเขาเข้าใจมากกว่านี้นะฮะ

เป็นท่าว่ายน้ำท่าใหม่ ถ้าว่ายอย่างนี้ยังไงก็จม ว่ายแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะคะว่ายถูกท่า แต่ต้องฝึกจริงๆนะ เออว่ายสิ ว่าย

เรียนแต่เด็กเลย อะไม่เป็น จมตลอดหยอกหยอก เออ ค่ะทุกวันนี้ยังไหว้ได้หรือยัง เอออยากเล่นอยากเล่นนะ
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการปล่อยปลากันบ้าง
เออมันก็เหมือนจะง่ายถูกไหมแต่น้องหนูคนนี้มีวิธีการปล่อยปลายังไง
ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ธรรมดา

หนูเอ๋ยนั่นมันไม่ใช่บ่อปลาลูก
มันชักโครก

ส่งด้วย แล้วกดชักโครกตาม
ไป กดไปเลย แล้วแล้วคือปลา
ตัวใหญ่มากอะ เออมันไม่สามารถมุดลงไปได้นะลูกนะ เออ
นั่นน่ะสิ เออทำแบบนี้นี่สงสารปลาเหมือนกัน
ปลาบอกจะได้ไปผุดไปเกิดจะได้ไปว่ายน้ำเจอชีวิตใหม่
แต่กลับต้องมาลงช่อชักโครกแบบนี้
โอ้ขอตายบนหม้อต้มดีกว่าอย่างนั้นอะเออ
หนูน้อยคนนี้เขาก็ไม่รู้ปฏิภาษายังเด็กน้อยอยู่
เป็นคลิปจากเมืองจีนไปตามดูต่อแล้วกันว่าตกลงปลาตัวนี้รอดอยู่ไหม
ใช่ครับต้องตามไปดูนะฮะพาไปดูเด็กคนนี้มั่งดีกว่า
เป็นเด็กดีเด็กขยัน ก็เยี่ยมสิคะ
ขยันอย่างไรไปดูเลยฮะ
มันเก่งเว้ย ถ่ายรูปเถอะ

ยอดเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด

ใช่แล้วกระสอบเนี่ยขนาดจะเท่าตัวอยู่แล้วอะฮะ
เขามีขมันขมักเขม่น เออ
เนี่ยตอนเด็กตอนผมเท่านี้ผมยังไม่ทำแบบนี้เลย

โดดหนังยาง อุ้ย ก็เก่งแล้วนะ

แม้ไม่อยู่ก็ยังโดนกัดกันได้ แต่ เออ

เขาแคปชั่นว่าอย่างนี้ ลำไยทุเรียนได้หมดเอาเหรอ

หอบลำไยจะขนทุเรียน

หมด เออนี่แหละฮะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาพามาหาคุณปู่กับคุณย่า
น้องก็เลยนี่เลยเข้าไปอาสาช่วย
โอ้โหแบบนี้ไม่ต้องถามเลยว่ามรดกจะเป็นของใคร
ไม่แปลกใจเลยเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ

คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรน่าสนใจแค่ไหน

เจ้าเดี๋ยวหนูจะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังเจ้า ไหน

พี่โบมานั่งนี่มานั่งนี่

กล้วย เมลอนก็เมลอนนั่น

เก่งเก่ง อืม
Papaya. ไม่ใช่ ขี้หมา Pineapple. เออ Coconut.

บ่ถนัด อืมเกล็ด นี่
น่ารักน่าเอ็นดูเนาะหนูน้อยคนนี้
คุณครูค่ะคุณครูแพรรี่โชว์เนี่ยโพสต์คลิปน้องหนูน้อยคนนี้
อ่านภาษาอังกฤษสำเนียงเหนือ

แล้วก็เป็นที่ถูกออกถูกใจนะคะ

น้องเนี่ยนะคะบอกว่าอ่านอ่านศัพท์ผลไม้เนี่ยได้เก๋จริง
สับปะรดบาคนัท
บักนัด เออ pineapple โอ้โห เก่งมากๆ

คุณครูก็เลยโพสต์แซวว่า
สำเนียงแบบนี้ครูบ่ได้สอนตัวเนอร์

อืมเฮ้ยสำเนียงพี่ชิสาได้นะ เออได้

โทษมุกผิด เออ เออมันก็จะเป็นเหนือแบบอีสานอีสานนิดนึงนะ
แต่ว่าเอาล่ะนะคะความน่ารักของน้องหนูแบบนี้ก็มีมาฝากกัน
ใช่แต่ว่าผมมาเห็นคลิปนี้ก่อนที่ทีมงานจะเอามานะ

ตัวอยากให้ลูกมีสำเนียงเหนือ

แต่ว่าพาไปกินของอร่อยดีกว่า
อย่างปลาทอดโอ้ ยจะเป็นที่ไหนอย่างไร ค่ะ

นี่ครับคุณผู้ชมพาไปที่ตลาดคลองถมตลาดไทยรังสิตโอ้โห
ใกล้บ้านผมเลยต้องบอกเลยกับร้านนี้ร้านใบเตยปลาทอดลุยสวนฮะ
ซึ่งมีทั้งปลาทอดลุยสวนปลาทอดกระเทียมแต่จุดเด่นคุณผู้ชม
จุดเด่นคืออะไรเขาบอกว่าทอดสดใหม่
ฮะหน้าร้านเขาบอกว่าราดสมุนไพรเครื่องนี่แน่นเลยนะฮะ
พร้อมกับน้ำราดสูตรเด็ดน้ำจิ้มเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
ตรงที่ว่าจะออกหวานนิดๆนะคะ เป็นสามรสส่วนน้ำจิ้มธรรมดาจะเป็นเปรี้ยวกับเผ็ดนะคะ ไม่มีรส โอ้โหทีเด็ดเลยนะคุณชิสาน้ำจิ้มเนี่ยถ้าน้ำจิ้มอร่อยเนี่ยทุกอย่างดีไปหมดเลยนะ เออเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยส่วนราคาเนี่ยบอกเลย เยี่ยมค่ะ
ว่าไม่แรงฮะมีตั้งแต่ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครอยากจะตามไปดูความอร่อยแบบนี้นะฮะไปเลยฮะร้านใบเตยปลา

คลองถมตลาดไทยรังสิตหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ฮะเปิด เวลาบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มนะฮะหยุด ค่ะ
แล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ อืมนะคะเอาไปให้ถูกวันถูกเวลา
ถูกวันถูกเวลาด้วยนะคุณผู้ชมนะ

แล้วราคาแบบแปดสิบบาทร้อยบาทแบบนี้

เพราะว่าช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปขอพร

จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดหน่อย
คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้เรามาเจอกันแบบกระชับฉับไว

แต่อยากให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยนะคะ
ก็อยากจะพาคุณผู้ชมนั้นไปไหว้พระขอพรกันดีกว่านะคะ

นี่ค่ะที่นี่คือวัดนาคปรกกรุงเทพมหานครนะคะอยู่เขตภาษีเจริญนี่เอง
วัดสายนี้นะจะบอกเลยว่าใครที่บูชาพญานาคเนี่ยต้องมาเลยนะคะ
มาแล้วปุ๊บคุณอย่าเพิ่งมุ่งตรงไปที่พญานาคเลย
แวะเวียนดูก่อนเพราะที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
อย่างเช่นอย่างเช่นอะไรพระสังกระจายค่ะ
พระสังกระจายรูปใหญ่นั่งขัดสมาธิอยู่เนี่ยนะคะ
บอกเลยว่าท่านเนี่ยจะให้พรเราในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทอง
พอเข้าไปแล้วเนี่ยแนะนำให้ไปถวายสังขทานกรวดน้ำทำบุญกันด้วย
นี่อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำให้ไปนะคะก็คือการไปลอดโบสถ์โบราณศรีอยุธยา
เขาเชื่อกันว่ามีความขลังมากนะยิ่งถ้าใครรอดสามรอบนะ
หรือว่าเก้ารอบก็แล้วแต่จะถือว่ามีโชคมีชัยนะ

จากนั้นไปกราบไหว้หลวงพ่อเจ้าสัวค่ะท่านจะช่วยบันดาลพรในเรื่องของการค้าขายให้มั่งมีให้เจริญรุ่งเรือง
ตามต่อด้วยพระนาคปรกองค์ใหญ่องค์นี้เสริมสิริมงคล
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปขอโชคลาภกับพญานาคนะคะ
เรียกได้ว่าโอ้โหไปที่เดียวเห็นไหมคุณจูด้ง
ครบเลยฮะ ใช่ คุ้มคุ้มจริง นะคะงั้นไปตามดูต่อแล้วกันเนาะเผื่อใครดูไม่ทันใน TikTok คิดทีเทียวค่ะ ใช่ครับ
โอ้โหสายมูเนี่ยห้ามพลาดเลยแต่คุณผู้ชมใครที่ชอบดูฟุตบอลก็ห้าม

โอ้โหเชียร์ไทยกันให้กึกกล้องนะคุณผู้ชม
ช้างศึกชุดใหญ่ฮะพร้อมประกาศศึกแล้ว
คืนนี้ฮะรวมพลคนไทยมาเชียร์ไทยให้กึกกล้อง
กับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ฮะถ่ายทอดสดฟุตบอล

กับภารกิจช้างศึกบุกแดนอารับฮะ
ทีมชาติอะไรทีมชาติซีเรียพบทีมชาติไทยครับ
ฟังเลยเริ่มถ่ายทอดสดเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ
แต่ว่าเตะเนี่ยเวลาตีหนึ่งนะฮะตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ

แต่ว่าอย่าลืมเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
แล้วส่งกำลังใจให้ช้างศึกด้วยนะครับ

เทียร์ไทยให้สูบกล้องมันไปเลยนะครับ

แมวมันกวนคนผมเป็นแมวจริงเลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการต่อไป
เป็นรายการพิเศษในการถ่ายทอดสดการแข่งขันมวยกันด้วย

คู่กัดสะบัดข่าวนี้เวลาเดิมเวลาเดิมเนาะสี่โมงเย็นนะคะ

นี้พวกเราสองคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ